คือคลิปนี้เนี่ยมันเล่าเรื่องอะไรหลายอย่างคือจริงที่พี่ขอดูคือพี่บอกขอดูหน่อยคือคลิปนี้เขาที่เขาส่งให้พี่อ่ะประเด็นของเรื่องนี้คือหนึ่งเขาต้องการให้พี่เนี่ยเห็นว่าเขาขับเรือประมาณขนาดนี้สองเขาอยากให้เห็นว่าโมไม่ได้เมาและสามด้วยเวลาขณะนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของการที่แบบไปไปล้ว

แล้วเขาก็แบบนั่งแบบเหม่อมองไปตามสายน้ำไปอะไรของเขาอย่างเงี้ย ใช่คือคือเหมือนแบบ มันทำให้มันทำให้พี่เองอะ ลืมนึกไปแล้วว่า กูกำลังดูหลักฐานอยู่ที่เขาส่งให้ แต่กลับกลายเป็นดูที่น้องว่าเออน้องมัน เฮ้ยไม่อยากเชื่อว่าโมมันไปแล้วอะ เก็เหมือนถ่ายคลิปไปด้วยถูกต้องไหมล่ะ อืม ออมันแย่คือเห็น

มีการประสานไปไปก็คือมีมีมีคุณจ๊อบนะมีคุณปอกติกเนี่ยก็คือก็ได้คุยกันแต่ว่าเมื่อวานที่ไม่ได้เจอเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เจอแซน คือแซนไม่ได้ไปส่วนตัวของคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตก็ไม่ได้มาแต่ว่าส่งทนายมา
แต่คุณเบิร์ตวันนี้ไม่ได้เดินทางมาด้วยส่วนแซนเนี่ย พี่เพิ่งได้คุยกับเขา ดึก
ดึกเมื่อคืนนี้ ได้โทรคุยดึกๆเนี่ยบอกว่าแซนอยากจะมาชี้แจงไหมเพราะสิ่งที่คุณพูดออกไปเนี่ยผมว่ามันไม่เป็นธรรมกับทางกู้ภัยเขานะ
อย่างน้อยคุณต้องมาออกมาขอโทษเขาอะเพราะว่าผมว่าคุณทำไม่ถูกต้อง
เพราะกู้ภัยเขาก็ออกมาเมื่อวาน คือเขามีการแถลงข่าวถูกต้อง ไหมฮะแซนกับกติกเขาแถลงข่าวก็แบบไปพูดถึงว่า เหมือนกับหรือมีคลิปหลายๆอย่างที่แบบว่าเฮ้ยทำไมแบบแจ้งกู้ภัยไปกู้ภัยไม่เห็นจะมางมเลยหรือไปบอก แม่ทำไม หรือแบบ ว่าแม่ ดำน้ำเป็นหรออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมาอืมบอกว่า กู้ภัยมาช้า อืม
ซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บคุณติดต่อเขาก็เลยมา
ใช่ก็ก็คือก็คือเลยบอกเขาอย่างเงี้ยบอกว่าคือคุณควรจะมาแต่พอตอนเช้ารู้สึกตอนแรกเขาก็จะไม่มาอีก เขาก็เหมือนเขาคือเขาเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรคือเขาพูดไปเขาก็โดนอยู่ดี อืม
แต่ว่าพี่ก็บอกว่าคือพี่ก็บอกว่ามันมันไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าที่คุณคิดแล้วอะ เขาใช้คำนี้ใช่ไหมมันไม่มีอะไรเลวร้ายกว่าที่คุณคิดแล้วเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะทำได้คือผมว่าคุณควรจะต้องออกมาขอโทษกู้ภัยเขาอะ
เพราะว่าเขาไม่มีความผิดเขาช่วยคุณขนาดนั้นและที่สำคัญคุณไม่เคยขอโทษคุณไม่เคยขอบคุณเขาเลย แต่คุณกลับไปไปตำหนิเขาอีกอย่างเงี้ยซึ่ง กำลังใจของพวกเขามันจะหายนะ ผมว่ามันไม่ถูกต้อง เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะมาเขายินดีเขาจะเผชิญ
แล้วมันมีหลายประเด็นมากๆที่แบบว่าในสังคม สงสัยแล้วก็มีการตั้งคำถามมากมายจริงๆซึ่งวันนี้จริงๆพี่หนุ่มก็ได้ถามไปไปหลายคำถามเนาะเยอะมากล่ะ
เชื่อไหมจริงมันมีคำถามอีกหลายคำถามที่ไม่ได้ถามด้วย
มีสงสัย เออมัน
ไปต่อในออนไลน์คนตามไปดูก็ยัง
คือมันมีหลายคำถามมากที่พี่อยากจะถาม
แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ
ก็ถือว่าโอเคแค่นี้พี่ว่ามันก็

พี่ก็คือให้เขาตอบตามข้อเท็จจริง

ที่จะตัดสินคือหนึ่งคือเรื่องของ
กระบวนการยุติธรรมในมุมของกฎหมาย

เป็นเป็นตัวกลางให้ให้เขาได้เห็นว่าเออ

ข้อเท็จจริงของในมุมเขาเป็นแบบไหน

สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่สังคม

ว่าเฮ้ยโดนหลอกไปรับงานเอ็นหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้เขาตอบดีนะอันนี้พูดจริงนะว่าเขารู้จักกันมาก่อนคือตอนนี้คนสังคมสงสัยว่ากติกเนี่ยหลอกแตงโมเนี่ยไปลงเรือหรือเปล่า
มันก็มีคำตอบอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ในแชทที่มีการพูดคุยกัน ในแชท แล้วก็จากภาพก็กำลังเล่าเรื่องอยู่เหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ภาพมันก็ถูกเล่าเรื่องด้วยภาพว่าในไทม์ไลน์กี่โมงกี่โมงกี่โมงเนี่ยมันคืออะไรเป็นยังไง
ซึ่งเขามีการนัดหมายการลงเรือกันมาก่อนอันนี้ทำให้อะดูโหนกระแสวันนี้ทำให้รู้นะว่าโอเคอันนี้มันคือไขข้อของสังคมได้เลยว่าสังคมไปมองว่าเฮ้ย
อันนี้เป็นการรับเงินงานเอ็นหรือเปล่าไปกับเศรษฐีคนรวยถูกต้องไหมคนรวยมี เรืออะไร เงี้ยเ ป็นการรับ เงินเอ็น ไปแบบไม่เต็มใจโดยบังคับ
แต่ปรากฏว่าวันนี้รายการโหนกระแสทำให้คนเห็นอย่างหนึ่งนะฮะว่าเขามีการนัดหมายกันก่อน คือเอาง่ายๆกติกนั่นแหละเป็นคนเริ่มถูกต้องไหม
คุณปอเป็น คนชวน คือ ปอปอเป็นคนชวน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะตอนแรกผมกะจะผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าในบางเรื่องอะมันไม่เป็นธรรมกับคนตาย

คือไม่เป็นธรรมกับตัวแตงโมคนตายเขาไปแล้วเขาพูดไม่ได้บางคนไปบอกว่าเขาไปเอ็นไปรับเอ็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยซึ่งแบบ ผมไม่แฟร์กับน้องอะ

มันอยู่ขึ้นกับทางพนักงานสอบสวนขึ้นอยู่กับทางตำรวจขึ้นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ที่ที่ตัวผมนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ ที่เราเห็นเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายข้อเท็จจริงมันคืออะไร ถูกป่ะ อะถ้าเกิดจะพูดอีกมุมหนึ่งมุมแบบอับเลยนะมุมอับ คุณทำมาเองหรือเปล่าอะผมถามไปเปิดไว้อย่างเงี้ยพี่ก็ถามไปเปิด ผอืม อืม มก็ไม่รู้คุณทำเองหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็พิสูจน์ได้นะเออมันนี้อย่างเงี้ย ถูกป่ะคือเราก็ต้อง ค่ะ

กับคนคนหนึ่งในในไลน์ ที่บอกว่าเอ่อพี่ช่วยด้วยตอนนี้โมตกน้ำมันไปนั่งฉี่พี่แล้วมานี้ นั่นน่ะ ตอนประมาณสักห้าทุ่มกว่าๆอะเนี่ยอันเนี้ย อืม อันที่คุณกติก อืม นี่ นะ คือมันแอบไปฉี่แล้วบอกเพื่อนว่าอย่าบอกใครตอนห้าทุ่มสามสิบห้าเห็นไหม ประมาทมาก เขียนไป หารุ่นพี่คนหนึ่งแต่ห้าทุ่มสามสิบห้านี่คือเอาจริงๆนะคือ
ช่วงที่เขาตกไปแล้ว ข่าวใส่ไข่ หนึ่งชั่วโมง สดกว่าไทย